ของอุบัติเหตุกันหน่อยเกิดขึ้นหลายพื้นที่
ที่ฉะเชิงเศร้าหนุ่มกัมพูชาเมาสุรา
ก็บาดเจ็บเกิดจากเมาแล้วขับเช่นเคยนะครับ

ครับ เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูเร่งช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถบรรทุกนะฮะก็มีการบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ไปขับรถพุ่งชนท้ายรถสองแถวหกล้อสายปากน้ำตำรุคลองเก้ากระดาษจอดรับส่งพนักงานนะฮะเข้าไปในนิคมอุตสาหกรรมบางปู
เหตุเกิดบริเวณถนนสุขุมวิทขาเข้าบริเวณหน้าตลาดตำรุนะฮะตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการ
มีผู้บาดเจ็บทั้งหมด สิบสาม คนมีอาการเจ็บแขนขาแล้วก็ฟกช้ำนะครับ
ด้านของนายเฉลิมชัยอ่อนนิ่มคนขับรถบรรทุกอายุสี่สิบปีก็ให้การบอกว่า
ขณะขับรถมาตามทางเนี่ยเพื่อมุ่งหน้าเข้าทางปากน้ำมีรถเบียดเข้ามาช่องทางขวา
ตัดสินใจหักออกซ้ายเพื่อเปลี่ยนเลนกระทันหัน
แต่ว่าจังหวะนั้นไม่ได้สังเกตว่ารถสองแถวจอดอยู่ช่องทางด้านซ้ายครับ
สุดท้ายก็เสียหลักเข้าไปชนท้ายรถสองแถวอย่างจัง
เจ้าหน้าที่ก็จะสอบปากคำทั้งสองฝ่ายอย่างละเอียดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ขณะที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะตำรวจพร้อมกู้ภัย
ไปตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสายร้อยเอ็ดจตุรพักษ์พิมานค่ะ
ก็พบรถตู้พลิกคว่ำหลังจากที่ถูกรถบรรทุกหกล้อชน
มีนายบรรจงโพโสภาอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเป็นคนขับรถตู้
ช่วยกันนำเด็กในรถออกมานะคะ
นายบรรจงบอกว่ารับนักเรียนมาเนี่ยสิบเก้าคน
พอมาถึงที่เกิดเหตุเห็นรถบรรทุกหกล้อคู่กรณีสวนทางมา
และเริ่มสังเกตเห็นควันลอยออกมาจากล้อหลังข้างซ้ายของรถบรรทุก
จากนั้นก็มาพุ่งชนรถตู้โดยที่ไม่มีการเบรกเลยค่ะจนรถพลิกคว่ำ
เป็นเหตุให้นักเรียนที่โดยสารมาบาดเจ็บ เป็นเด็กม สาม หนึ่งคน ป สาม อีกหนึ่งคน
ที่เหลือก็บาดเจ็บเล็กน้อย ส่วนตัวคนขับรถบรรทุกทิ้งรถแล้วหนีไป
ภายในรถยังไม่พบเอกสารหลักฐานใดๆนะคะ
ซึ่งตำรวจเตรียมที่จะติดตามตัวคนขับรถบรรทุกมาสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ที่จังหวัดกรสินรถกระบาดชนกับรถจักรยานยนต์มีผู้บาดเจ็บสองคน
บนถนนกรสินตัดกับถนนเทศบาล ยี่สิบสี่ ช่วงทางเข้าสพเมือง
จากการสอบถามนายบุญทันคำใสอายุสามสิบหกปี
คนขับรถกระบะคู่กรณีก็ทราบว่านายบุญทันขับรถมาจากทางวงเวียนโป่งลางนะครับมุ่งหน้าทางสี่แยกป่าไม้
ถึงที่เกิดเหตุก็มีรถจักรยานยนต์ของนักศึกษาหญิงที่ขี่ซ้อนท้ายกันออกมาจากทางด้านของสพเมือง
จะข้ามไปทางตลาดสดเทศบาลระยะกระชั้นชิดพยายามจะหยุดรถแต่ไม่ทันนะฮะ
ชนอย่างจังส่งผลให้ทั้งคู่นั้นก็บาดเจ็บดังกล่าวครับ
ส่วนทางด้านตำรวจภูธรบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยกู้ชีพของโรงพยาบาลบางปะกง
นี่แหละค่ะเข้าไปช่วยเหลือในพงศ์อายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นชาวกัมพูชา
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วหลุดโค้งก่อนจะถึงหมู่บ้านศรีเทพไทยถนนสายวัดบางเกลือหมู่สอง
ตำบลบางสมัครก็นอนบาดเจ็บอยู่ในพงหญ้า
มีอาการเมาสุราอย่างหนักอย่างที่เห็นด้วยเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำส่งโรงพยาบาลบางปะกง
จากการสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ให้การบอกว่า ก็เห็นในพงษ์ขี่รถจักรยานยนต์สายไปสายมาด้วยความเร็ว
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งไม่ได้ลดความเร็วลงเนี่ยนะคะ
ก็เลยขี่หลุดโค้งตกข้างทางแล้วก็พลิกคว่ำจนบาดเจ็บค่ะ